คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของเขยฝรั่ง
มั่นหมายกันเรียบร้อยแล้วไปดูบรรยากาศหน่อยนะครับ
เพราะว่าเขยฝรั่งอาจจะไม่ค่อยเคยเจอเรื่องของวัฒนธรรม
ในการขอมั่นสาวของบ้านเราคราวนี้เป็นอย่างไร

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขังขังเดี๋ยวขังตรงนี้ก่อน
อยากจะมาเป็นเขยบ้านเราให้ทำอะไรก็ต้องทำตาม

แหก็เป็นการจับให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกันซะเลย
ยังไม่เคยผ่านพิธีแต่งงานก็เลยยังไม่รู้
เป็นภาพบรรยากาศในการต้อนรับเขยฝรั่งของชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ

แล้วก็นางสาวนัทประพัฒน์จารัฐพรกุลนะครับ

ภายในงานมั่นและก็งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่

สร้างขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงของทั้งคู่
นานให้แก่ผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากนะครับ
เวลาเราที่ไปร่วมงานแต่งงานมั่นเนี่ย
คนที่เป็นญาติจะสนุกกว่า

อย่างเจ้าสาวเขาก็จะต้องรอทำพิธีรอเข้าพิธี
แต่ญาติเนี่ย เดินกันสนุกสนานเลย เออนะครับและ
นี่ก็มีนี่เวียงแหซะเลย
นี่เป็นการที่จะซักซ้อมก่อนไปเหวี่ยงเจ้าบ่าวเจ้าสาว
โดยระหว่างจากพิธีขึ้นบ้านใหม่ได้มีการเชิญหมอพรามมาทำพิธีขึ้นบ้านใหม่
ด้วยภาษาเขมรท้องถิ่นสุรินทร์นะครับ
พร้อมกับมีขบวนครอบครัวญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงจำนวนมาก

โดยคู่รักสาวไทยแล้วก็หนุ่มใหญ่ชาวต่างชาติเนี่ย
ยังนำพระบรมชาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
และก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ

เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวนะครับ
ยังมีการหาบข้าวของต่างไปรอบบ้าน

จะส่งเสริมให้ผู้อาศัยมั่งมีศรีสุข
ร่ำรวยเงินทองอิ่มน้ำสำราญ

และสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนานนะครับ

จะแต่งงานในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ปีหน้านะครับ
โดยพ่อแม่สาวไทยก็ขอเงินสินสอด
จากชาวต่างชาติรายนี้สูงถึงเจ็ดหลักนะครับ
ส่วนเส้นทางความรักของทั้งคู่เกิดขึ้นเมื่อห้าปีก่อน

ก่อนจะตัดสินใจคบหาดูใจกันนะครับ
นี่เป็นความเชื่อนะครับ
ในทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีความหมายทั้งสิ้นนะครับ
พิธีมั่นเท่านั้นนะยังยิ่งใหญ่อลังการ

งานแต่งอีก๑ปีปี๒๕๖๐เดือนธันวาคมนี่แหละนะครับ